ถ้าพูดถึงมือถือเครื่องแรกของใครหลาย ๆ คน

ของผมของผมในเครื่องที่สองที่สามแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่มานานแล้ว
ถ้าเด็กใช้สมัยนี้ไม่รู้จักแล้วนะ
เคยปิดตัวไปนะคะ ตอนนี้เขากลับมาผงาดง้ำอีกครั้ง

สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้อนกลับไปกี่ปีแล้วคุณ ใช่

ก่อนเข้าปีดิฉันอยู่มปลายค่ะ นะคะ

ผมก็คงอยู่มหาลัยแล้วมั้ง

เออ ครับขออวดนิดหนึ่ง นะคะ
คือเป็นรุ่นที่หลายคนคิดถึงนะคะ

ย้อนกลับไปเนี่ยเคยเป็นโทรศัพท์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด
เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน ผลิตแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านเครื่อง

ก็เปิดมาเป็นงานโทรศัพท์มือถือครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ
กลายเป็นหน้าจอสีที่กว้างขึ้น
มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานขึ้น
ราคาขายเนี่ยอยู่เครื่องละ สี่สิบเก้า ยูโร
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น

ใช่นะคะ จุดเด่นเขาก็คือเป็นโทรศัพท์ที่ standby ได้นานนะคะครับ
สามารถคุยได้สูงสุดเนี่ย
ประมาณเกือบวันหนึ่งเลยทีเดียว ยี่สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆ
ถ้าสแตนบายแบบแบบไม่ทำอะไรเดือนกว่า
กว่า ฟังเพลงต่อ เนื่อง ห้าสิบ กว่าชั่วโมง โอ้ โฮ

แต่ที่น่าสนใจและน่าจับตาว่าจะไปรอดหรือเปล่า

ไม่มีอะไรให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้

ใช่ แล้วก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ที่หลายคนคิดถึง
แล้วก็บางสำนักนี้เขาวิเคราะห์ว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ระหว่างนี้เนี่ยเขาก็มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ
นี้มันคือตำนานเอาตำนานจริง
ลิกเปลี่ยนสีหน้ากากโทรศัพท์สีสันสดใสยังเหมือนเดิม